กระบี่ช่วยหมากันต่อกู้ภัยไปช่วยแต่คราวนี้ไม่มีเจ้าของเป็นหมาจรจัด
มันติดอยู่ในบ่อน้ำน้ำผู้กลางสวนสาธารณะสักสองวันได้แล้ว
เอา บิดขึ้นไปเลยหนึ่งสอง
กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองกระบี่สองคนด้วยกันสองนายด้วยกันนะครับช่วยกันเอาสุนัขขึ้นจากบ่อน้ำพุเป็นผลสำเร็จ คือกู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ไม่
ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะธาราเขตเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ยบอกว่าโอ้ยหมาจรจัดมันน่าจะตกลงไปในบ่อน้ำพุเนี่ยนะครับร้องขอความช่วยเหลืออยู่ไม่มีใครเอาขึ้นได้เลย
กู้ภัยมาถึงนะครับบ่อน้ำมันลึกประมาณเมตรครึ่งนะฮะ
ในบ่อก็มีสุนัขพันธ์ไทยสีขาวตัวเมียนะ
มันเดินวนเวียนวนเวียนสภาพอิดโรยทีเดียวเชียวแหละนะครับ
คาดว่าน่าจะติดมาวันสองวันแล้วกู้ภัยก็สร้างความคุ้นเคย
ละลายพฤติกรรมมันก่อนเห็นไหมนะฮะเดินคุยกับมันก่อน
ตั้งยี่สิบนาทีได้นะถึงจะใช้เชือกเนี่ยคล้องกับท่อนะฮะเป็นบ่วง
แล้วก็คล้องที่คอของสุนัขเอาไว้แบบนี้แล้วช่วยกันจับ
คือต้องเห็นใจนะครับก็ไปกันสองคน
ก็เลยอาจจะต้องโยนขึ้นมาแบบนั้นหน่อยนะฮะ
และทันทีที่ขึ้นจากบ่อได้นะครับ
สุนัขตัวดังกล่าวก็หันมามองกู้ภัยสองนาย
คล้ายกับว่าขอบคุณนะ นี่แล้วมันก็หายไปครับเออ ครับ อืม